ยังอยู่ที่เรื่องของเศรษฐี อืม

คุณผู้ชมจำน้ำแข็งจำดอมจำ ค่ะ

ถ้ายังไงจะพอก่อนพอก่อนเยอะเยอะเยอะ

แต่นี่ต้องต้องเบลอเพราะว่าเพราะว่าเป็นเด็กๆด้วย มีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ครับ
คุณผู้ชมครับเพจเยาวชนสุรินทร์เพื่อประชาธิปไตย
เผยแพร่ภาพบุคคลบุคคลหนึ่งคล้ายคล้ายก่อนนะ
ในกิจกรรมโครงการค่ายพุทธบุตรประจำปี สองพันห้าร้อย
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวจะรู้ว่าโรงเรียนอะไร
จัดขึ้นระหว่าง สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
มีนักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมหกเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ เก้าร้อย คนครับ โอ้โห
พระคเนธพิศนุเทพสุจินโนเพราะว่าปัจจุบันเขาบวชเป็นพระอยู่
ซึ่งทางเพจตั้งคำถามว่าโรงเรียนสามารถนำผู้ป่วย
จิตเวทที่มีประวัติปล่อยสัตว์อันตรายทำร้ายผู้อื่นมาเป็น
วิทยากรได้หรือครับเบิร์ตไม่ได้ถามนะคนเขาไปถามในเพจ
นอกจากนี้ครับเพจยังให้นักเรียนที่อยู่ในกิจกรรมเนี่ยมาเล่าสิ
มาเล่าซิระหว่างทำกิจกรรมมันเป็นยังไงบ้าง
นักเรียนหลายคนนะครับเล่าบอกว่าถูกพระเคร้อยล้านนะครับ
บรรยากาศในค่ายเป็นอย่างไรน่ากลัวแค่จะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
กลับถูกส่องเลเซอร์เข้าตาลูกหลานเขา
บางคนเล่าบอกว่าก็หนูก็ผมนั่งอยู่
เฉยก็โดนค่ะบางครั้งมาตะคอกใส่น่ากลัวมากบางครั้งใน
ใจก็กลัวเลเซอร์ที่ส่องนะครับเพราะส่องตามาแล้วปวดมาก
แบบสุดเลยค่ะนี่ลูกหลานเล่าแค่ก้มหน้าก็โดนเรียกไป
นั่งข้างหน้าแล้วก็โดนเอาเลเซอร์ส่องเข้าตาแล้วก็ยังบัง
ครับไม่ให้ไปเข้าห้องน้ำให้ทนไหมนะครับและถ้าถึงเวลาเลิกเวลา
ปล่อยก็ปล่อยช้าให้นั่งจนปวดหลังปวดขาไปหมดหลานหลานเล่า เขา
ใช้เลเซอร์ยิงใส่ตานักเรียนตะคอกใส่ไมค์และไม่ให้เด็กไป
เข้าห้องน้ำจนบางคนจะร้องไห้เพราะปวดมาก เขาใช้เลเซอร์ส่อง
ตาเด็กแสบตามากเขาบังคับหลายอย่างบางคนไม่ทำตามก็ว่า
บังคับให้ไหว้ถ้าไหว้ไม่สวยไหว้ไหม ทำนิสัยแย่ใส่เด็กหลาย
คนไม่ไหวครับทั้งหมดนี้คือคอมเมนต์ฮะหลักฐานยืนยันเป็นภาพ
พระเคร้อยล้านถือเลเซอร์อยู่ในมือคุณผู้ชมแล้วเดินส่องนักเรียนนะครับ
นะครับเด็กอยู่ในห้องประชุมแทนที่จะได้อบรมกันดีเครียดหมดฮะ
หลังจากเป็นประเด็นดราม่าโรงเรียนลบภาพกิจกรรมออกจากหน้าเพจของโรงเรียนแล้ว
เฮ้ย แล้วก่อนจัดโครงการผอ ไม่ได้เห็นตัวโครงการเลยเหรอ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มีคำตอบอย่าเพิ่งดุพอเขานะ
อย่าเพิ่งดุผอเขาใจเย็นใจเย็นฟังเบิร์ตก่อน
นอกจากนี้หัวหน้าพระวิทยากรที่เข้าร่วมอบรมในโครงการ
ยังทำหนังสือถึงโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์รู้ชื่อโรงเรียนแล้วนะ

โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ชี้แจงว่า
พระเคร้อยล้านนะครับไม่ได้อยู่ในรายชื่อ

ไม่ได้อยู่ในรายชื่อพระวิทยากรห้ารูป
แต่ รองหัวหน้าพระวิทยากรที่พักอยู่ที่จำวัดอยู่
วัดเดียวกับพระเครรัตน์เห็นว่าเขาว่าง

เห็นว่าเขาว่างก็เลยนิมนต์มาด้วย

ไม่รู้จักตายแล้ว

โดยส่วนตัวพระวิทยากรทั้งห้ารูป
ก็ไม่ได้สนิทและไม่เคยทำกิจกรรมร่วมกับพระคเนธหรือว่าเคร้อยล้านมาก่อน
อีกทั้งไม่ทราบด้วยว่าพระคเนศ
มีประวัติไม่ดีเกี่ยวกับการเมือง

เพิ่งมาทราบตอนที่เป็นประเด็นนี่แหละ
ไม่รู้จะโอ้อันไหนก่อนดี

เพราะเขามันไม่อยู่ในรายชื่อเห็นว่าว่าง
เลยพามาด้วยโอ้นะครับ
แล้วก็ยังชี้แจงว่าครูผู้รับผิดชอบโครงการ
ไม่ได้นิมนต์พระคเนธมาเหมือนกันให้มาอบรมเนี่ย
แต่พระวิทยากรไม่ได้ตรวจสอบประวัติ
ก็เลยชวนกันมาเห็นแกว่าง

ยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบเพราะว่าเมื่อกี้ไงพี่เบิร์ตถามไงว่าพูดถึงเคร้อยล้านจำวีรกรรมอะไรได้บ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำแข็งจะสรุปให้ฟังแบบสั้น นี่
นี่ก็ที่ไม่รู้จักนะเพราะไม่ดูไทยรัฐทีวีไง

มาดูเลยค่ะคืออันนี้เอาแบบเท่าที่เวลาเราสรุปได้ก่อนนะคุณผู้ชม
ไม่ได้สรุปถึงเก้าโมงนะคะเอาแค่ตอนหกสองปีหกสองจำได้ป่ะที่ตอนเป็นข่าว

ได้พี่เบิร์ตเราไม่ถึงเก้าโมงอยู่แล้วบอกแล้วสรุปแบบสิ้น
มาดูค่ะอันนี้ปีหกสองนะตอนนั้นเนี่ยขับเบ้นดำมา
จอดหน้าห้างแล้วปล่อยงูใช่ไหมพอหนึ่งกุมภาหกห้า
บอกให้งูรับพลังแสงอาทิตย์ใช่แล้วคือเขาบอกว่า
เขาบอกมีการโปรยดอกดาวเรืองใช่ไหมเอามีดกรีดแขนตัวเองใช่ไหม
คนก็แตกตื่นแล้วก็พ่นสีรถด้วยไม่ใช่แค่นั้นนะ
เดือนกุมภาน่ะหกห้าน่ะยังมีเทน้ำแดงราดคว่างขวดแก้ว
บันไดเลื่อนในห้างกลางเมืองอะค่ะ แล้วก็มีไปป่วน อืม
ในอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิด้วย
เป้าล้มทั้งยืนเลยตอนนั้นกำลังทำกิจกรรมร่วมกับมวลชน
ตุลาหกห้าอันนี้ไปปวดในงานหนังสือ
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติไปล็อกคอคุณธนทร
ตอนนั้นกำลังแจกลายเซ็นอยู่ใช่ไหม ที่หน้าบูธ อืม
หนังสือคณะก้าวหน้าแล้วมีตะโกนด้วยกูมีระเบิด
คนวิ่งออกจากงานกันแบบปั่นป่วนไปหมดเลย
ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาตอนปีหกห้า
แต่เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่ได้บ้า
คือยอมรับแหละว่ากินยาตามที่คุณหมอสั่ง

แล้วก็มาเป็นข่าวเนี่ยที่มันเกิดขึ้นวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนนั้นยังจำได้อยู่เลย
คนก็วิภาควิจารณ์กันว่าคนที่มีใบรับรองเรื่องอาการป่วยทางจิต
จัดอยู่ในประเภทที่แบบห้ามบวชหรือเปล่า
แต่ทำไมถึงบวชได้มันก็เคยมีการตั้งคำถามตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะ
ที่ยังไม่ได้คำตอบหลายคนสงสัย
เขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคุณผู้ชม
แล้วก็เจ้าของร้านตัดสูตรให้กับโรงแรมชื่อดังเลย
แล้วก็ผ่านการเปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อแล้วด้วยนะครับอืม ครับผม อืม ส่วน